ซ่อมตรงนั้นให้ดีนะพี่นะเดี๋ยววันนี้พายุจะเข้าระวังอันตรายกันด้วยนะคะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ

วันนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ตอนบน
รับมือกับฝนตกหนักได้เลยค่ะ
จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้วยนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศ
ภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
นี่แหละค่ะกลุ่มเมฆฝนตอนนี้ปกคลุมที่เวียดนามอยู่นะคะ
ขณะที่เรื่องของปัจจัยอื่นนะคะก็ดูจากแผนที่อากาศ
ร่องฝนพาดผ่านบริเวณนี้นะคะ
มันก็ทำให้มีความชื้นมีลมมีความร้อนสะสมเกิดเป็นฝน
แล้วก็จะฝนตกหนักตลอดแนวนี้เลย
ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เองก็มีกำลังแรงมากขึ้น
เพราะว่ามันกำลังหอบความชื้นไปสมทบกับดีเปรชั่นลูกดังกล่าว
และรีเปชั่นลูกนี้นะคะก็จะเคลื่อนมาอย่างประเทศไทย
เวียดนามวันนี้นะคะมันก็จะเดินทางต่อมาอีกภาคอีสานนะคะ
แล้วก็มาที่ภาคกลางรวมถึงภาคใต้ออกไปในลักษณะแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นคาดการณ์กันในช่วง เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางรวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องออกเดินทางก็อยู่บ้านนะคะ
เพราะว่าฝนจะตกหนักทำให้การเดินทางลำบาก
เตือนกันหน่อยค่ะวันนี้เจ็ดตุลาคมหลายจังหวัดนะคะที่จะมีฝนตกอีสานตอนล่างโคราชศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลราชธานีสุรินทร์ภาคตะวันออกทุกจังหวัดภาคใต้เน้นหนักที่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์
ส่วนภาคกลางเน้นหนักกรุงเทพมหานครปริมณฑล
พระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ
วันนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนได้เหมือนกันในช่วงเวลาค่ำเย็น

เพราะว่า แปด ตุลาคมฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
บ้านเรือนของท่านถ้าไม่แข็งแรงดูแลรักษาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ซ่อมเลยพี่เอาแน่น